มีผู้ที่เขาต้องโพสต์นะครับข้อมูลของคนร้าย
เพื่อจะให้ช่วยกันแจ้งเบาะแสด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ตำรวจช่วยเร่งติดตามจับกลุ่มตัวให้หน่อย
มีคนร้ายอารวาสออกขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านตามหอพัก
แล้วมีอยู่คันนึงเนี่ย มีคนที่ดูแลหอพักเขาเห็นเขาก็ไปบอกเจ้าของ
เจ้าของก็ไล่ตามโอ้โหมันยิงใส่ยิงใส่จนเขาบาดเจ็บสาหัส
บอกว่าวันที่ห้าแล้วนะฮะที่แฟนนุ่มต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เนื่องจากมีสามโจร ไปขโมยรถจักรยานยนต์ของแฟนจอดไว้หน้าหอพัก
คืนวันพุธยี่สิบสองมกราคมเกือบตีสาม ลุงที่เฝ้าหอเนี่ยเห็นก็วิ่งมาแจ้ง
แฟนก็ไปกับเพื่อนนะเพื่อนเป็นคนขี่จักรยานยนต์เป็นพี่ชายข้างห้อง
แฟนนั่งซ้อนท้ายออกไล่ตามคนร้ายพอไปทันคนร้ายเห็นมันยิงใส่จนบาดเจ็บสาหัส
กระสุนฝังในนะฮะผ่าตัดออกเฉพาะลูกที่โดนจุดสำคัญ
คือลำไส้ใหญ่แล้วก็ม้ามผ่าเอาออกแล้วบางส่วนและยังต้องรอดูอาการ
แต่ว่าตอนนี้ห้าวันแล้วยังจับคนร้ายไม่ได้ก็เลยวอนตำรวจให้ช่วยติดตามจับกลุ่มตัวให้หน่อย
ความจริงเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสอง มกราคมนะฮะวันนี้ก็ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ห้าวันแล้วนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับเป็นหอพักอยู่ที่หมู่แปดตำบลสามกออำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
คนที่ดูแลหอพักชื่อนายถนอมเกิดตรวจอายุห้าสิบหกบอกว่าวันที่เกิดเหตุเขาได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์สตาร์ทเครื่องที่หน้าหอพัก

ว่าเป็นคนร้ายสามคนขี่จักรยานยนต์มาแล้วกำลังขโมยจักรยานยนต์ของคนในหอพัก ก็เลยวิ่งไปบอกเจ้าของรถ ให้มาดู ตอนแรกมันมาผมได้ยินเสียงรถผมนึกว่าเป็นคนในหอผมก็ดูผม ผมก็อยู่นี่แหละผมก็เลยว่าเอ๊ะถ้าคนในหอมันมันมันต้องเปิดประตูเล็กเข้าไปอยู่ในหอ
พอผมเอกใจ มันไม่เปิดประตูผมก็เลยออกมาดูหรือขโมยพอผมมาดูประตูนั้น
มันเอารถออกไปถึงถังขยะแล้วผมก็เลยดูว่าเออขโมยแล้ว ว่ามันมันออกไปมันจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ผมก็เลยดูว่ามันเลี้ยวเลี้ยวขวา
แล้วผมก็รีบวิ่งเข้าไปเรียกเจ้าของรถออกมาครับ

จนไปเจออยู่เส้นถนนใหญ่
พอเจอปุ๊บก็ร้องเฮ้ยหยุด

นัดเดียวแล้วก็ โป้งเดียวแล้วก็ล้มแล้วก็ มันก็ไปเลย
นี่ฮะนายวุฒิชัยนี่เป็นหนึ่งในผู้บาดเจ็บ
เป็นคนช่วยเจ้าของรถขี่จักรยานยนต์ไล่ตามนะ
เขาก็ขี่พาไปตอนตีสามวันนั้น
คนร้ายสามคนนะซ้อนจักรยานยนต์กัน
แล้วคนหนึ่งก็ขโมยจักรยานยนต์ของคนที่ถูกยิงเข้าไปได้นะครับ
แล้วมันใช้วิธีการก็คือช่วยกันแบบถีบเข็นไป
เพราะสตาร์ทเครื่องไม่ได้คันที่เอาของเขามา

พอไล่ตามไปทันมันยิงใส่เลยฮะ
จนเขาบาดเจ็บสาหัสอยู่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นายวุฒิชัยบอกว่าคนร้ายคงเป็นวัยรุ่นในพื้นที่นี่แหละ
แล้วกระสุนปืนที่ยิงมานะคือยิงนัดเดียวนะฮะ
แต่ว่ามันออกมาเป็นแบบโอ้โหสิบแปดเม็ดได้
คือนายวุฒิชัยอะโดนไปสี่แต่ว่านายมนตรีคนเจ็บเนี่ยโดนไปสิบแปดเมตรนะ
ออกมาเป็นลูกปลายนะครับ
เนี่ยเขาโชว์แผลให้ดูเนี่ยโอ้โหยิงมานัดเดียว
มันกระจายแบบเนี่ยเขาโดนไปโดนไปสี่อะแต่คนเจ็บเขาโดนไปสิบแปดนะครับ
ตอนนี้นะครับยังจับคนร้ายไม่ได้นะครับเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยมันก็คงจะได้ใจ
ถ้ายังจับไม่ได้แบบนี้นะฮะก็เลยอยากให้ตำรวจจับได้เร็ว
นายมนตรีกิจสำเร็จอายุยี่สิบสี่นะครับคือเจ้าของรถจักรยานยนต์
ที่ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
หมอผ่ากระสุนออกแล้วบางส่วนตามจุดสำคัญสำคัญของร่างกาย
ยังเหลือบางส่วนยังผ่าออกไม่ได้
แฟนสาวบอกว่าอยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้เร็ว
แล้วไม่ได้ต้องการให้มาชดใช้เยียวยามาอะไรทั้งสิ้น
แต่อยากให้มารับกรรมทางกฎหมาย ที่มาขโมยจักรยานยนต์เขา
ยิงใส่เขาจนบาดเจ็บสาหัสแบบนี้นะครับ
ส่วนตำรวจสพเสนาพระนครศรียุธยาบอกว่าหลังเกิดเหตุ
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
เป็นหลักฐานไว้แล้ว ตอนนี้ก็กำลังไล่ติดตามตัวคนร้าย
มาดำเนินคดีอยู่นี่ฮะ โอ้โหเนี่ยมัน ไปไม่ได้อะ
มันก็เลยทิ้งรถกลางทางแต่ว่ายิงใส่เขาเลย ค่ะ